กลับมาติดตามข่าวกันต่อนะครับคุณผู้ชมฮะเมื่อคืนที่ผ่านมาสักเวลาประมาณเที่ยงคืนกว่า
ได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบนถนนแห่งหนึ่ง
เพราะว่ามีรถไปชนฟุตปาด
ตอนแรกกู้ภัยก็พยายามเข้าไปช่วย

พยายามไปเคาะประตูให้คนที่ติดอยู่ภายในรถเปิดประตู

แต่ปรากฏว่าคนนั้นเขาไม่มีแรงในการเปิดประตู

แล้วก็เข้าไปดึงตัวของคนที่ติดอยู่ในรถออกมา
สรุปสุดท้ายคุณยื้อชีวิตไว้ไม่ทัน
และมันไม่ใช่อุบัติเหตุธรรมดาเพราะเขาถูกยิง
ถูกยิงจนเสียชีวิตนะครับ
ที่เกิดเหตุบริเวณถนนสายผนโยธินขาออก
ระหว่างหลักกิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ที่หมู่สอง

ตำบลท่าสาราอำเภอเมืองจังหวัดลบบุรีนะครับ
ก็เป็นรถเก๋งมัสด้าสีแดง
ทะเบียนกไก่ยยักษ์เก้าศูนย์เก้าแปดลบบุรี
กับป้ายโฆษณาพังเสียหายเล็กน้อย
แล้วก็พบคนที่ติดอยู่ภายในรถ
ก็คือนายพงเทพขันทเขตอายุสามสิบเก้าปี

ก็เป็นหัวหน้าชุดปฏิบัติงานด้านไฟฟ้าแรงสูง
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตสามภาคเหนือจังหวัดลบบุรีนะครับ
ตอนนั้นเองนะครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะฮะ
บอกว่าตอนแรกได้รับแจ้งว่าเป็นอุบัติเหตุรถเสียหลักพุ่งชนฟุตปาด
พอไปถึงคนขับยังมีชีวิตอยู่

แต่ว่าคนขับนั้นเปิดเองไม่ได้ก็เลยพยายามทุบกระจกด้านหลังเพื่อที่จะช่วยชีวิตคนขับนะครับจนมาทราบว่าคนขับนั้นถูกยิงนะฮะตอนนั้นพยายามที่จะช่วยชีวิตแล้วแต่ยื้อไว้ไม่ไหวยื้อไว้ไม่
ตรวจสอบรถของผู้ตายเนี่ยนะครับก็พบว่ามีรอยกระสุนปืน
ที่ประตูรถฝั่งคนขับ
และกระสุนน่าจะทะลุเข้ามา
แล้วก็เข้ามาที่ร่างของคนขับ
เข้าชายโครงขวาทะลุชายโครงซ้ายหนึ่งนัด
นี่แหละครับก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการเสียชีวิตนะครับ
จากการตรวจสอบภายในรถพบเสื้อผ้าสิ่งของเครื่องใช้
แล้วก็มีสุราที่เหลืออยู่เล็กน้อยในขวดนะฮะหนึ่งแบนนะครับ
วางอยู่ที่พักเท้าด้านซ้ายครับ
ทีนี้ตำรวจรู้แล้วว่าคนขับรถคันนี้คนตายถูกยิงนะฮะ
ก็เลยมีการสอบสวนเพื่อนผู้ตาย
เพื่อนผู้ตายให้การนะครับว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ตัวของเพื่อนผู้ตายก็นั่งดื่มกินกัน
กับผู้ตายอยู่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในตัวเมืองลบบุรี
ก่อนที่จะแยกย้ายกันกลับบ้าน
โดยผู้ตายนั้นไม่ได้มีเรื่องทะเลาะบาดหมางกับใคร
ทางเพื่อนผู้ตายเองก็ยังงงอยู่นะครับว่า
ผู้ตายนั้นถูกยิงได้อย่างไรใครเป็นคนยิง
ซึ่งตำรวจก็เตรียมเรียกเพื่อนผู้ตายที่อยู่ในวงเล่าก่อนเกิดเหตุ
มาสอบปากคำอย่างละเอียดเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ความคืบหน้าสำหรับคดีที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ในช่วงเช้า
ผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปยังจุดเกิดเหตุนะครับ
พบว่ามีร่องรอยความเสียหายแล้วก็ชิ้นส่วนของรถตกอยู่
รวมถึงยังมีคราบเลือดของผู้เสียชีวิต
ส่วนรถของผู้เสียชีวิตตำรวจได้นำไปเก็บไว้ที่สพเมืองลบบุรี
เพราะว่าถือว่าเป็นหลักฐานสำคัญแล้วนะครับ
ให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานมาตรวจสอบ
เก็บหาหลักฐานแล้วก็ทิศทางของกระสุนกันอีกครั้งหนึ่ง
พันธุ์ตำรวจเอกอุกฤษผู้กลั่นรองผู้บังคับการ

ก็ได้ลงมือในการตรวจสอบคดีนี้เองนะครับ
โดยเรียกประชุมชุดขี้คลายคดี
โดยบอกว่าจากการตรวจกล้องวงจรปิดที่ร้านอาหาร
ทางด้านของผู้ตายแล้วก็เพื่อนไปนั่งดื่มกิน

ไม่พบว่ามีการทะเลาะวิวาสนะฮะ
ซึ่งตอนนี้ได้ให้ทางชุดสืบสวนลงพื้นที่ในการตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ตามเส้นทางในจุดต่างที่ผู้ตายขับรถมา
เพื่อหาเบาะแสมือปืนแล้วก็ยานพาหนะที่มือปืนใช้ในการก่อเหตุอีกครั้ง
แนวทางการสอบสวนเบื้องต้นนะครับก็พบว่าผู้เสียชีวิตนั้นไม่มีครอบครัว
มักจะชอบจีบผู้หญิงหรือพนักงานร้านอาหารทั่วไป
ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติของชายโสดนะคุณนะ

เช่นเรื่องหึงหวงซึ่งผู้ตายอาจจะไปจีบ
หรือว่าไปชอบแฟนหรือภรรยาของคนอื่นเข้านะครับ
ทำให้ตัวแฟนหรือว่าสามีของฝ่ายหญิงนั้น
เกิดความหึงหวงตามมาก่อเหตุก็เป็นได้นะครับ
ส่วนประเด็นอื่นก็ยังไม่ตัดทิ้งนะครับ
ทั้งเรื่องส่วนตัวเหตุซึ่งหน้า

หรือว่าเหตุที่เคยทะเลาะมีเรื่องบาดหมางกับใครมาก่อน
ซึ่งจะต้องสืบสวนขยายผลต่อไปนะครับ